คู่รักคู่หวานเนี่ยก็คือพระเอกไม้เลื้อย

ชาคริสแย้มนามที่โดนนางเอกคนสวยปราบจนอยู่หมัดแล้ว

เมื่อวานนี้เขาครบรอบงานแต่งงานครบรอบวันแต่งงาน
แล้วก็มีภาพหวานที่เห็นแล้วแบบ

นี่แหละเป็นโมเมนต์สุดสวีทชนิดที่เรียกว่า

เขาบอกว่าเห็นคู่สามีภรรยาคู่นี้ค่ะ
ด้วยน้ำมือ ฝ่ายชายเขาโพสต์พร้อมกับแคปชั่นใต้ภาพเป็นภาษาอังกฤษ ด้วยน้ำมือด้วย
นะคะบอกว่า Simplicity Happy Anniversary นะคะพร้อมกับอีโมติคอนรูปแหวนเพชร

โตกับรูปหัวใจแล้วก็ตัวย่อภาษาอังกฤษที่
ก็เพื่อฉลองครบรอบสี่ปีวันวิวากับภรรยาสุดเซ็กซี่วุ้นเส้นนั่นเอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ งานนี้แน่นอนว่าเหล่า follower แม้จะรู้สึกตาร้อนผ่า
แต่ว่าเขาก็มาร่วมแสดงความยินดีกันนะคะเห็นแบบนี้แล้วมันน่ารักน่ารัก
นี่แหละค่ะเราก็เห็นในโลกโซเชียลคนก็ไปเม้นเห็นความรักของทั้งคู่
แล้วก็ เนาะ ดีใจ ด้วยน่ารัก ไม่คิดเลยว่าคนเป็นแบบเจ้าชู้เจ้าชู้อย่างนี้สุดท้ายแล้วก็จะยอมสยบแทบอกอย่างนี้
จะฝากอะไรไปถึงใครหรือเปล่าหรือยังไง เอาไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่มีค่ะอิจฉา